สำรวจด้านของเศรษฐกิจบ้าง คือตอนนี้เศรษฐกิจ
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีข้าวของแพงหมดทุกอย่าง
แล้วรายได้ก็ลดลงด้วยนะคะเหมือนกับที่เนี่ยเป็นที่เชียงใหม่
บนถนนคนเดินที่เชียงใหม่ไปสำรวจไปถาม
เป็นนักดนตรีที่เขาพิการทางสายตาอย่างนี้ค่ะที่เขาแบบไปแสดง
แล้วก็จะมีคนมาหย่อนเงินให้ปรากฏว่าช่วงนี้เขาบอกว่า
โอ้โหรายได้ก็ลดหายไปหมดคือคนมาเดินจริง
แต่มาเดินแบบไม่ได้ช้อปปิ้งอะมาเดินเฉยเดินดูเดินเที่ยวอะนะคะ
บรรยากาศถนนคนเดินวันเสาร์ที่จัดขึ้นบนถนนวัวลาย

คือบรรยากาศยังมีคนเดินคึกคักนะคะ
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเดิน
นายนรพลอินแก้วหรือแซคอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นนุ่มผู้พิการทางสายตาและเพื่อนเนี่ย
เขาก็เปิดหมวกร้องเพลงกันอยู่ที่ถนนคนเดินหารายได้
เหมือนเมื่อก่อนนี้แหละค่ะเขาบอกว่า
นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาก็ชื่นชอบนะ
แล้วก็นำเงินใส่กล่องสนับสนุนเขา

เขาบอกว่าตอนที่โควิดไปเนี่ย

แล้วตัวเขาก็ไม่ได้ออกมาหารายได้
แต่พอช่วงนี้พอกลับมาหารายได้เหมือนเดิม
ปรากฏว่าโอ้โหมันไม่เหมือนเดิม
รายได้ลดลงไปเกือบเท่าตัวค่ะ
แล้วนอกจากเขามาเล่นดนตรีเปิดหมวกแล้ว

แต่ก็มีปัญหารายได้ลดลงเหมือนกัน
ตอนนี้ทำได้อย่างเดียวค่ะ
คือใช้จ่ายให้ประหยัดลงเท่านั้นเอง

บนถนนคนเดินส่วนใหญ่ก็บอกว่ารายได้ลดลง

เขามาเดินพักผ่อนเฉยมาเดินชมวิว
มากกว่าจะมาซื้อของกันนะคะ ขายลอตเตอรี่แล้วก็นวดนวดแผนโบราณตอนนี้นวดแผนโบราณก็ ก็มีปัญหาเนาะ
มีปัญหาเหมือนกันทุกอาชีพของคนพิการที่ว่า ทางทางพวกเราทำได้เนี่ยก็ตอนนี้ มันก็มีปัญหาไปหมดเลยก็รู้สึกว่ารายได้ลดลงทั้งหมด
ก็ถามว่าอยู่ได้ไหม
ก็คือใช้วิธีประคับประคองเอาครับ
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า คนก็คือมาเดินกัน

แต่ว่าเรื่องของการจับจ่ายเนี่ย

ถ้าไปดูบรรยากาศทั่วไป

ทางเข้าก็ยังคงติดป้ายขอความร่วมมือ

แล้วก็ยังคงมีตรวจจุดวัดอุณหภูมิ

ที่ภายในถนนคนเดินคือค่อนข้างแออัด

หรือจะถอดอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลแล้ว

กันแล้วอะค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยว

หน้ากากอนามัยกันอยู่แต่ต่างชาติเนี่ย

เพราะฉะนั้นยังไงต้องระมัดระวังตัวกันเองอยู่นะ

ใช่ก็อย่างที่บอกเรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ย

ก็แล้วแต่วิจารณญาณของตัวเองแล้วกันเนอะ